คุณต้องรวบรวมหลักฐานให้มันแน่นหนา

นี่แหละใช่หลักฐานผมแน่นหนามาก แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงฮะ
ผมไม่เห็นมีไม่ไม่เห็นมีใครออกมาพูดอะไรเลย

อยากให้เห็นใจผมบ้างเห็นใจครอบครัวผมบ้างเห็นใจประชาชนบ้าง
เพราะผมกับครอบครัวผมเป็นคนที่เสียหาย
สูญเสียอิสรภาพ สูญเสียทั้งเข็มขัดแชมป์สูญเสียทั้งโอกาสดีๆ
สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างสูญเสียทั้ง
ถ้าผมไม่ได้ครอบครัวที่ดีผมก็อาจจะสูญเสียภรรยาสูญเสียตรงนี้ไปด้วย

ผมแล้วก็ผมก็อยากจะฝากไปถึง
ทุกคนครับฝากผ่านสื่อพี่จอมขวัญนะครับผม ค่ะ
ว่า ฝากไปว่า เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อ ที่มันแบบ

ช่วงแรกที่เขาโจมตีผมมากมายครับ
ผมบอกได้เลยตรงนี้มีแต่ข่าวมั่วทั้งนั้นฮะ
ข่าวมั่วเหมือนคดีนี้นะฮะมั่ว

ตรงนี้นะฮะว่าคดีของผมเนี่ย
ไม่มีถึงอุทธรณ์ไม่มีถึงตีกาแล้วครับ

ผมเป็นคนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม

สิ้นสุดแล้วถึงที่สุดแล้ว

อะไรที่โจมตีผมผมผมอีก
เพราะทุกวันนี้ครอบครัวผมกับตัวผมเองก็ก็
ก็เจอปัญหามามากพอแล้วครับ

สัจธรรมของโลกนี้แล้ว
ว่าใครจะอยู่ข้างเราบ้าง

ฝากไปถึง การขายรถด้วยนะครับ

การโอนลอยการอะไรพวกนี้แหละครับ

ข้อมูลจำนวนมากนะคะที่ทั้งคุณแม่
คุณออยได้เจอนะคะแล้วก็
จริงถ้าใครหลังจากนี้ถ้าสมมุติได้มีการแชร์กัน
ก็คงจะเป็นประโยชน์เท่าที่ครอบครัวคิดว่าจะช่วยกันแชร์ได้

คือว่าแน่นอนณตอนนั้นเราเชื่อไม่ได้
แต่เราบอกได้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะสู้แบบไหน
เราช่วยได้แค่นี้ว่าคุณมีสิทธิ์พาเขาไปสู้ช่องทางไหนบ้าง
คุณมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของคุณแบบไหนบ้าง
แล้วครอบครัวนี้เป็นอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชม
คือเขามาแบบก็ไม่รู้อะไรเลยจริง
แล้วอะไรที่ไม่มีอยู่ในมือเขาก็เดินหน้าขอเองค่ะ
ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนจะมีคนเชื่อหรือไม่เชื่อ
จะมีคนให้ง่ายให้ยากเขาไปทุกที่จริงนะคะ
แต่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงปีเสร็จ
พี่ยืนยันอีกคนนึงว่าคุณมีครอบครัวที่ดีมาก

เพราะฉะนั้นคือหลังจากนี้ค่อยก้าวค่ะนะคะ

แต่ว่าค่อยก้าวหลังนี้พี่ว่าก็จะหนักแน่นแล้วก็มั่นคง
เรายังคงเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้เหมือนเดิม
ตัวเล็กวันนี้ไม่มาโซนจัดเหลือเกินนะพ่อเนาะ

วันนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะเราผ่านมันไปแล้ว
ครับ นะคะยังไงขอบคุณและพี่เป็นกำลังใจให้แม็กซ์จริงๆ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณจอมขวัญค่ะ